การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้ยังความเศร้าโศกให้แก่ประสบกนิกรชาวไทยนะคะ
ศิลปินหลายท่านก็ได้ใช้ความสามารถด้านดนตรี
เขียนบทเพลงเพื่อที่จะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เช่นเดียวกับครูเพลงชนละทีทานทอง
ที่จะหลดปากกาแต่งเพลงขึ้นมาอีกครั้ง
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาติ

ที่หลายคนรู้จักกันดีในฉายาเทวดาเพลง
คือนักแต่งเพลงผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
ของนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานหลายคน
เพียงแต่งเพลงลูกทุ่งด้วยความแตกฉานด้านภาษา
จนสร้างผลงานอันเป็นเอกลักษณ์กว่า ห้าพัน เพลง
แต่ยังแต่งเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไว้อีกกว่าสิบบทเพลง
ล้นกล้าวเผ่าไทยบทเพลงจากปลายปากกาของครูชนละที
แต่งให้สายันสัญญาเป็นผู้ขับร้องตั้งแต่ปี สองพัน
เพื่อเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ
แม้จะผ่านเวลามาถึงสี่สิบปีแต่เนื้อเพลงยังคงกึกกล้องอยู่ในหัวใจคนไทย
รำลึกถึงพระราชกรณียกิจนานับประการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประสบกนิกรมาตลอด เจ็ดสิบ ปี ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นเพลงแรกที่ผมแต่งเกี่ยวกับพระองค์เราเห็นอยู่ ทุกเช้าทุกเย็นกับในทีวีในจอนะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ ไม่เหมือนพระเจ้าแผ่นดินองค์อื่นก็คือ ไม่เคยอยู่ใน
ทั่วไปทำไมไปเยี่ยมเยือนพระศพของพระองค์

ในหลวงของเรานี่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่าคนธรรมดานะ
ผมถึงเอาเพลงเป็นสื่อบอกให้ชาวโลกรู้

เพลงนี้เป็นเพลงสำคัญที่สุดในชีวิตของของเองนะ

นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้เลยเอง

คือเพลงชาติของคนลูกทุ่ง
ก่อนจะเล่นเปิดวงก็จะเอาเพลงนี้เป็นเพลงเริ่มต้น
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่เป็นมงคล

แต่งคำร้องและทำนองเพลงฟ้าร้องไห้
ให้ทำหน้าที่แทนความรู้สึกของคนไทย
ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ต่อการเสด็จสวรรคตของพ่อหลวงของแผ่นดิน
ถึงวันนี้ถึงปีนี้

วันที่ สิบสาม ตุลาเวลาบ่ายสามโมงกว่า
พระองค์ก็จากเราไป
พระองค์ก็ทรงหยุดกิจการทุกอย่างในโลกนี้ในภพนี้
ซึ่งทำให้หัวใจของคนไทยทั่วโลก

ไม่มีคำพูดใดๆออกมานอกจากน้ำตาอย่างเดียว
เพราะว่าแต่งไปก็คิดว่า
เพลงแรกที่เราแต่งนั้นพระองค์ยังอยู่

แต่เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย

ก็เลยถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลง
ฟ้าร้องไห้เพราะว่าอย่าว่าแต่พวกเราร้องไห้

เพราะว่าดินฟ้ารู้หมด
แผ่นดินแผ่นฟ้ารับรู้หมดว่าพระองค์
ทรงทำอะไรไว้กับแผ่นดินนี้บ้าง

มันบรรยายไม่ถูกด้วยความรู้สึกหรอก
แต่มันยายออกบรรยายมาเป็นบทเพลงได้
จากลูกไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา แม้ทำใจเอาไว้
ล่วงมา ถึงเว
ลา กลั้นน้ำตาไม่ไหว คอยจับจ้องมองมาจากชั้นฟ้าสวรรคาลัย รักษาบ้านเมืองเอาไว้ ให้พ่อภูมิใจ ว่าเป็นลูก
โดยครูชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาติ
นำลูกศิษย์ลูกหาและคนลูกทุ่งอีกกว่าห้าสิบชีวิต
อาทิผ่องศรีวรนุช

ชินกรไกรลาศสดใสรุ่งโพทอง
สิรินทรานิยากรเอกชัยศรีวิชัย
สุนารีราชศรีมาชัยยามิดชัย
ฝนธนสุนทรมาร่วมบันทึกเสียง
ถ่ายทอดบทเพลงฟ้าร้องไห้
เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
แทนคำอาลัยจากหัวใจคนไทย
ถวายแด่องค์พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่
ปวงชนชาวไทยเทิดไว้เหนือกล้าวตลอดกาล